แล้วตามเนื้อตามตัวคุณแม่ก็มีแผลนะฮะ
ปรากฏว่าตอนที่เจ้าหน้าที่จะไปคุมตัวเขาเขาบอกเลย

อาการแปลกๆนะเนี่ยแบบนี้ไปดูฮะ
กูบอกให้มึงไปย้อนดูอดีต

ย้อนดูดิเยอะๆนะเข้าใจป่ะ
อดีตเมื่อก่อนมันเป็นมายังไงความเป็นไทยเป็นยังไง
แล้วแม่เขาพูดแบบนี้เราสำนึกหรือว่าเราอยากจะ เออ

เอาอยากตีตีเมื่อไหร่ก็ได้

โอ้โหเขาบอกเขามาจากโลกอนาคตด้วยนะคะ

บอกว่าตัวเองเป็นพระราชา

เพราะก็เดินเต็ดเตรอยู่ในซอยของหมู่บ้านนั่นแหละ

ใส่เสื้อจนกระทั่งมาถอดเสื้อแบบนี้

ก็เลยต้องยื้อยุดกันตอนท้ายที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นี้นะฮะ

คุณแม่เองก็หน้าจ่อยหน้าเศร้าเลย
บอกว่าเนี่ยข้อมือฉันก็มีแผล

ทำร้ายร่างกาย แม่เลี้ยงลูกมา ยี่สิบหก ปี ไม่คิดว่าลูกจะทำกับแม่แบบนี้ครับ ค่ะ
ลูกชายบอกยังไงรู้ไหมฮะที่ทำแบบนี้เพราะว่าอะไร
แม่จะวางยาผม แม่หยดยาใส่น้ำดีนะผมไม่กิน ฮะ
แล้วแม่เนี่ยจะเอาขี้เท่ายัดปากผมยังไม่พอ
แม่ยังมาบอกอีกว่าผมเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่
พูดแบบนี้ได้ยังไงอย่างนี้ต้องสั่งสอน
นี่ฮะลูกชายบอกแบบนี้ก็เลยไปทุบตีแม่ครับ
หลังจากที่คุณตำรวจแล้วก็กู้ภัยมาถึงปั๊บ
เกลี้ยกล่อมทุกทางเขาไม่ยอมฮะยังมีสูบบุหรี่ด้วยนะ
สูบไปก็คุยไปโอ้อวดสารพัด
เขาบอกผมจะทำยังไงกับแม่ก็ได้ต้องสั่งสอน
แล้วเรียกพ่อเลี้ยงเรียกไอ้นะฮะ
คือพ่อเขาตายไปแล้วเขาบอกว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย

คุณแม่แสงอรุณอายุห้าสิบสามต้องยอมตัดใจแล้วแหละ

พอลูกหลังเนี่ยแปลกมีอาการเหมือนกับหลอน
ในขณะที่ เพื่อนบ้านเอง ครับป้าศรีนวลป้าศรีนวลเนี่ยบอกว่าโอ้โหฉันกลัวมากเลยคุณผู้ชมคุณขวัญ ผู้ชายคนเมื่อกี้ในธานีนะเขาชอบเดินเข้าซอยนี้ออกซอยนู้นกระโดด ถ้าเป็นวันคู่ ยังไงนะเล่าให้ฟังดิ วันคู่ราชา ค่ะ
รั้วเข้าบ้านของเพื่อนบ้าน
เข้าบ้านนี้ออกบ้านนู้นสองวันก่อนกระโดดเข้ามาที่บ้านฉัน
แล้วฉันล็อกประตูเอาไว้เขามาเคาะประตูตีประตูกระจก

เนี่ยอย่าร้องไม่ต้องตกใจอย่าเสียงดัง

แล้วในบ้านมีเด็กเล็กอยู่สามคน
ขวบบ้างสามขวบบ้างสิบขวบบ้างแบบนี้

ชาวบ้านทุกคนหวาดกลัวมาก

เพราะไม่อย่างนั้นกลัวว่าสักวันหนึ่งเขาจะไปทำร้ายคนอื่นนะครับ
และนี่ครับคุมตัวไปดีๆไม่ยอม
ก็ต้องใช้กำลังในการชาร์จตัว

ในพื้นที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
หลังจากนั้นก็จะประสานส่งตัวไปบำบัดรักษา
โรงพยาบาลจิตเวชในจังหวัดสระแก้วต่อไปนะฮะ อืม

เพราะว่าเป็นอันตรายต่อครอบครัวและคนในสังคมด้วยนะ